ทะเบียนสมรสที่จดไปมันมีค่ามันมีราคาที่ต้องจ่าย

เห็นชั้นในผู้หญิงซึ่งไม่ใช่ชั้นในของตัวเองด้วย

บุกไปแล้วจับได้เลยว่าสามีเนี่ยพาผู้หญิงคนอื่นมาอยู่ด้วย

จำได้แล้วดอมอันนี้มันเป็นข่าวมาสักพักนึงแล้ว

ที่มันน่าเจ็บใจคือเธอยังโดนแม่สามีต่อว่าอีกนะ
ทีนี้เรื่องมันไปถึงชั้นศาลคุณผู้ชมจนเมื่อวานนี้
ทนายของครูหนิงที่เขาเรียกกันทนายเมียหลวง
ทนายอนุสรณ์อสุรพงศ์ครับ หรือว่าทนายพัฒน์โพสต์ว่า
นี่คุณผู้ชมทางขวานี้เป็นภาพถ่ายคู่กับครูหนิงแล้วข้อความว่า
เป็นวันนัดฟังผลคำพิพากษาคดีครูหนิงที่เป็นข่าวโด่งดัง
และผลปรากฏว่า ครูหนิงชนะคดีฟ้องชู้ ในศาลชั้นต้นนะอืม
สารสั่งให้คู่กรณีจ่ายเงินห้าแสนบาทพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายครับ
และมีอีกภาพหนึ่งเขียนข้อความไว้ว่า
ทะเบียนสมรสไม่ได้มีไว้มัดใจผู้ชายแต่มีไว้ฟ้องชู้
กล้าเป็นชู้ก็ต้องกล้าจ่ายด้วยนะคะแล้วก็มีแคปชั่นว่าแซ่บห้าแสน
คดีพี่ก็เป็นคดีตัวอย่างคดีหนึ่งที่อยากทำให้สังคมรู้ว่า
ทะเบียนสมรสที่จดไปมันมีค่ามีราคาที่ต้องจ่าย
สำหรับผู้กระทำความผิดค่ะ ย้อนไปหน่อยคุณผู้ชมฮะ ครูหนิงหรือชื่อจริงคือนางดาวเรืองบูรณธนิต แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับสามีซึ่งเป็นทหารอากาศตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับแล้วครูหนิงก็บุกไปที่บ้านสามีที่โคราช
เพื่อไปพิสูจน์ความจริงว่าสามีแอบคบหากับมือที่๓
ซึ่งเป็นแม่ค้าแล้วก็ไปเจอเสื้อใน

ครูหนิงก็เลยโยนเสื้อผ้าเหล่านั้นทิ้งครับ

แต่ว่าครูหนิงโดนแม่สามีต่อว่า
ครูหนิงก็เลยโทรไปเคลียร์กับฝ่ายมือที่สามอะ
แล้วฝั่งนั้นโอ้โหพูดประโยคที่มัน
กินดีอร่อยดีกินอร่อยมากครูหนิงเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จ่ายมาหกล้านก็แล้วกันเพราะของอร่อยมันต้องแพง หลังจากนั้นก็มีการฟ้องร้องมือที่สามครับ
แต่ที่น่าเจ็บใจคือฝ่ายสามีและแม่สามี
ไปเป็นพยานให้กับมือที่สามด้วยนะ
แล้วสุดท้ายศาลก็ตัดสินให้เธอชนะคดีครับ

หนิงบอกดีใจที่สารให้ความยุติธรรม

เพื่อให้รู้ว่าทะเบียนสมรสมันไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียว
ทนายความเรียกค่าเสียหายกับอีกฝ่ายไปหนึ่งล้าน
แต่สารตัดสินให้ชดใช้ ห้าแสน
แต่เธอก็พึงพอใจแล้วครับ

แสนบาท ตอนนี้เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง

เขาได้ลาออกจากราชการ

คือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมเขาเขาฟ้องหย่าพี่ ค่ะ ใช่ค่ะเขาฟ้องหย่าพี่เขาเหมือนกับยื่นคำฟ้องเมื่อวันที่ จำวันที่ไม่ได้แต่
ฟังจากครูหนิงหรือว่าพี่หนิงเนี่ยเขาเจอสามีครั้งสุดท้าย
คือ ยี่สิบเก้า สิงหาคมก็คือเดือนที่แล้ว
แล้วฝั่งสามีก็ฟ้องหย่ากับพี่หนิงด้วยนะ
ศาลเนี่ยนัดสืบพยานอีกครั้งวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ
ครูหนิงยืนยันว่าไม่ยอม
ไม่ยอมเซ็นหย่ากับสามีแน่นอนครับ